เป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มหล่อหน้าเข้มอย่างพี่ป๋อณัฐวุฒิมาพักหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าหัวใจเขากระชุ่มกระชวยเพราะว่าอะไรเห็นว่าได้ภรรยาใหม่จ้า
กดไลค์เข้าไปอีกค่ะล่าสุดเนี่ยเขาใส่ชุดว่ายน้ำ
ลงไอจีรัวกดไลค์กันแทบไม่ทันนะคะ
ในงานเปิดร้านอาหารสาขาล่าสุดของพี่ป๋อ
เจ้าตัวก็ได้ฝากข้อความน่ารักถึงภรรยาใหม่คนนี้มาด้วยค่ะ
ผมมีภรรยาใหม่แล้วนะครับผม ผมเพิ่งพาไปเที่ยวด้วย
เพิ่งพาไปเที่ยวพัทยามาครับอย่าเพิ่งไปบอกเอ๋นะ
เพิ่งไปบอกความจริงกับเอ๋คือว่าเขาเป็นคนใหม่จริงนะฮะ
แล้วก็ ความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับแล้วผมก็ยืนมองอยู่ข้างสระด้วยความชื่นชมว่า
ว้าวไม่ห่วงไม่ห่วงผมมาเชียร์ให้เขาแขนกุดเขาก็ไม่ยอมใส่
คือให้ชุดมันไม่ค่อยเว้าเท่าไหร่ฮะผมรู้สึกคราวหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
มันเป็นสิ่งดีมากเลยนะถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าเรามีพอมีลูกแล้วเราปล่อยร่างกาย
ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้องไปฟิตมั่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายชุดว่ายน้ำมั่งครับผม
รอดูทริปหน้าเลยพี่ป๋อว่าจะเว้าว่าจะแหวกแหกกันขนาดไหนนะคะ
รุ่นใหญ่รุ่นนี้เขาไม่ห่วงกันแล้วเนาะเขาให้โชว์กันได้ ใช่
ค่ะส่วนภาพที่พี่ป๋อถูกตั้งข้อสงสัยว่า
หน้าเปลี่ยนไปไปทำอะไรมาใหม่หรือเปล่า
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็พาหน้าจริงมาให้ดูกันชัดแล้วนะคะว่าหล่อคมเข้มเหมือนเดิม
ยังไม่ได้ขาวใสเกาหลีอย่างที่ในรูปเนาะ
ในรูปที่ดูแปลกพี่ป๋อบอกภรรยาเขาใช้แอปแต่งรูปจ้า
ขอชี้แจงเลยนะฮะ ผมไม่ได้ไปทำหน้าที่เกาหลีนะครับผม
คุณเอ๋เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันแน่นอนมันมีแอปพลิเคชันใช่ไหมฮะ
หน้าเลี้ยวหน้าใสเขาก็เลยแต่งรูปให้ผม
ให้ตาผมโตขึ้นมานิดนึงให้หน้าผมเรียวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
คอมเมนต์แต่ละคนบอกหน้าไม่เหมือนพี่พี่ไปทำหน้ามาใช่ไหม
มีหน้าหายไปช่วงนึงผมก็ขำกัน
เห็นหน้าเราในรูปก็ตกใจ ตกใจเหมือนกัน
ไม่ผม plan เลยว่าผมจองไปเกาหลีเลย เอาแบบนี้

เดิมนะคะ หน้าเดิมยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เคาะไม่ได้โบกอะไรมาใช้แอปพลิเคชันช่วยคุณได้ เออนั่นแหละช่วยได้ทุกสิ่งจริง